นับถอยหลังอีกไม่กี่วันนะคะ คู่พระนางสุดฮอตค่ะหมากกับคิม
ก็จะจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาแล้วค่ะแน่นอนเรายินดีกับเขานะคะ
แจ๊ครักน้องหมากตั้งแต่เข้าวงการบอกเขาไป
แล้วก็ยินดีกับเขาที่เขาจะได้แต่งงานกันค่ะ
ซึ่งภาพที่เห็นค่ะทั้งคู่เพิ่งปล่อยภาพพรีเวดดิ้งนะคะที่บินข้ามฟ้าข้ามน้ำข้ามทะเล
ไปถ่ายกันไกลถึงอิตาลีไปให้ดูกันล่ะค่ะ
แล้วก็ภาพที่เห็นนี่คืองานเมื่อช่วงเช้าเลยนะคะ
สดร้อนที่ผ่านมาค่ะว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงหมากปรินค่ะ
เขามาออกอีเวนต์หล่อมากอันเนอร์เซโยมากเกาหลีเข้าใจอุ้ยหล่อจริงๆค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็มาอัปเดตความหวานนะคะ
รวมไปถึงภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานให้ทราบกันด้วยค่ะ
หมากบอกว่าภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายกันเองค่ะ
โดยมีพี่สาวของคิมเป็นช่างภาพที่ถ่ายให้
พร้อมกับชมนะคะว่าว่าที่เจ้าสาวเนี่ย
คุณคิมสวยทุกชุดชุดพรีเวดดิ้งสวยชุดไหนก็ออกมาสวยตลอด

ที่เห็นก็คือชุดแรกแต่เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปล่อย
เขาก็บอกว่าใช่เลยมันยิ่งกว่ายิ่งกว่าอีก
เพราะว่ามันเหมือนมันเหมือนเขาเรียกว่าจังหวะมันพอดีด้วย
แค่นี้ก็สวยแล้วอะเออแล้วตอนนี้ก็คือ
เขาก็ยังไม่ให้ผมเห็นชุดจริงนะผมก็ยังไม่เห็นเลย
งานต่างประเทศก็ค่อนข้างวางใจแล้ว
แล้วก็เริ่มเริ่มวางแผนเรื่องงานไทยแล้ว
ก็ตื่นเต้นใช่ตื่นเต้นมากขึ้นครับผม

เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเราจะขาดตกบกพร่องอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
น้องหมากหล่อมากนะคะดีใจกับน้องด้วย

ที่หมากเขาบินไปแบบแสงความดีกับณเดชน์ยายาเนี่ยคุณผู้ชม
เจ้าตัวบอกว่าเห็นภาพแล้วอดตื่นเต้นดีใจแทนเพื่อนไม่ได้นะคะ
แล้วก็ยินดีที่ทั้งคู่จะเข้าสู่อีกสเต็ปหนึ่งของชีวิตแล้วค่ะ
ฟังเสียงหน่อยค่ะ
ก็น่ารักมากผมจำเสียงย่าได้เลยตอนเขาดีใจกรี๊ดเนี่ย

น่ารักดีครับน่ารักดี
เราก็พยายามทำตัวให้กลมกลืนที่สุดแล้ว
แล้วแต่เห็นหลายคลิปแล้วใช่ไหมไม่กลืนอะไรเลย
ใช่นะคะก็แซวกันค่ะเพราะว่าน้องยายาอย่างที่บอกไปก็กรี๊ดด้วยความดีใจ
ถ้าเป็นเราแซวก็บอกกรี๊ดออกมาเลยค่ะกรี๊ดออกมาเลยค่ะ